อาจารย์สุภาพคลี่ขจายมารอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะฮะ

วันนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องร้อนที่เกิดขึ้น
เพราะว่าที่อังกฤษเขาจะแบนสินค้าประเภทมะพร้าวจากบ้านเรา

หลังจากที่องค์กรพิทักษัตริย์เขามาเปิดเผยว่า
บ้านเราใช้ลิงเก็บมะพร้าว
มีการเผยแพร่ภาพของลิงที่อยู่ในกรง
ลิงมันเขย่ากรงลักษณะกลัว
แล้วก็เป็นภาพที่ลิงต้องถูกเขี้ยนถูกตีปีนขึ้นไปเก็บมะพร้าว
แต่บ้านเราชี้แจงว่านั่นคือวิถีชีวิตดั้งเดิมของเกษตร
ใช่เอาจริงอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาด้วยนะคะ

เป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือเป็นวิถีชุมชนเป็นวิถีเกษตร
ใช่ฮะติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

การค้าการขายกับต่างประเทศยุคนี้ ไม่เหมือนแต่ก่อนครับ
แต่ก่อนเนี่ยปัจจัยสำคัญอยู่ที่ว่าคุณภาพสินค้าเราดีหรือไม่ดี
ปัจจัยอยู่ที่ว่าเออราคาสินค้าเราเนี่ยถูกหรือแพง
แต่ว่าในช่วงหลังๆ ปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง สภาวะแวดล้อมการผลิตของต้นทางสินค้าด้วย
สินค้าที่โรงงานใช้แรงงานเด็กแรงงานธาตุแรงงานผิดกฎหมาย
ถ้าต่างชาติเขารู้เข้าเขาก็บอยคอร์ดไม่ซื้อสินค้า
โรงงานไหนผลิตสินค้าออกมาปล่อยน้ำเสีย ลงในแม่น้ำคูคลอง
ปล่อยมลพิษให้คนรอบโรงงานเดือดร้อน
เขารู้เข้าเขาบอกเอ๊ะอย่างนี้ไม่ได้ไม่ซื้อสินค้า
เขาแอนตี้เขาต่อต้าน เขาบีบให้การผลิตในโรงงานต่างๆเนี่ยมีมาตรฐาน
อันนี้ก็เป็นวิถีใหม่ เป็นวิถีใหม่เรื่องของการค้ามนุษย์เข้าเข้ามาเกี่ยวข้อง
ล่าสุดที่ ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ออกมาเปิดเผยว่า เอ่อต่อไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ซื้อสินค้ามะพร้าว
กะทิอะไรอย่างบ้านเรา
เพราะว่าการที่เราใช้ลิงเก็บมะพร้าวเนี่ย
เป็นการทรมานสัตว์
เรื่องนี้มองเป็นข่าวเล่นเล่นไม่ได้นะครับ
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดู
ตัวเลขที่เราส่งออก
มะพร้าวส่งออกมะกะทิเนี่ย
เราส่งไปทั่วโลกหนึ่งร้อยสิบเก้าประเทศนะครับ

แล้วมูลค่าการส่งออกของเราเนี่ย

ประเทศที่เรานำข้าวอันดับหนึ่ง

อสเตรเลียแคนาดาเนเทอร์แลนด

ถามว่า ถ้า เราถูกบอยคอร์ดจริง

ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก

เป็นเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจ
เป็นเรื่องที่จะต้องอธิบายแก้ปัญหา
รองนายก รัฐมนตรี

เคยเป็นเคยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาในอดีต
แต่ว่าหลังจากได้ทำการอธิบาย

คราวนี้โผล่มาอีกทีหนึ่งครับ

ท่านคิดว่าจะเชิญทูตต่างประเทศ

มาทำความเข้าใจมาอธิบายให้เข้าใจ
สิ่งที่จะอธิบายเป็นยังไงล่ะครับ

ลองฟังข้อมูลจาก เจ้าของสวนมะพร้าวที่ใช้ลิงปีนเก็บ มะพร้าวดูบ้าง
เจ้าของสวนมะพร้าวคนหนึ่งชื่อนายนิรันดร์วงวานิช
บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นภูมิปัญญา

ไม่ใช่เป็นการทรมานสัตว์
ผมขอค้าเลยไม่ใช่แน่นอน
บางคนมีลิงขึ้นมะพร้าว

เพราะรายได้มาจากลิงทั้งนั้นที่หาเลี้ยงครอบครัวส่งลูกเรียน
มาจากตัวช่วยคือลิงทั้งนั้น
ถามว่าเรื่องทรมานเป็นยังไง
เขายืนยันไม่มีทรมาน

มีความสัมพันธ์กันเหมือนคนในครอบครัวมันเหมือนลูก
เลี้ยงดูอย่างดีกินอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์สามมื้อ
มันเป็นตัวช่วยในการเก็บมะพร้าวตั้งแต่บรรพบุรุษมา
ลิงเก็บมะพร้าวมันอยู่คู่กับต้นมะพร้าวอยู่แล้ว
ลิงธรรมชาติมันก็ปีนป่ายต้นไม้อยู่แล้ว
แล้วเขาก็ยืนยันว่าอย่างนี้
ยืนยันว่าไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์
เพราะมีการแบ่งเวลาและการพักผ่อนกับลิงอย่างชัดเจน
ไม่มีการเขี้ยนตีแต่ว่าจะมีการผูกเชือกไว้
เพราะว่ากลัวมันจะวิ่งหายเข้าป่าที่ต้องผูกเชือกเนี่ยนะ
ถามว่า วันหนึ่งมันทำงาน ได้คุณภาพได้ผลิตภาพเท่าไหร่
ผลิตผลเท่าไหร่วันหนึ่งเนี่ย ลิงเก็บได้ประมาณ สี่ห้าร้อย ลูก
ช่วงเช้าเราก็ไปขึ้นประมาณแปดโมงถึงแปดโมงครึ่ง
ขึ้นนี่คือปีนมะพร้าว พอถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็พักแล้ว
ก็มีพักบ้างในระหว่างช่วงเวลาขึ้นเวลาขึ้นต้นหนึ่งถ้ากระโดดไม่ได้
เวลาเอาลงมาก็พักประมาณห้านาทีแล้วก็ขึ้นต่อ
ช่วงบ่ายเริ่มเอาตอนสามโมง เลิกห้าโมงเย็น
ไม่ได้ขึ้นกันทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่ไม่มีเวลาพักมีเวลาพักครับ
ไม่ใช่ทำงานรวดเดียวนี่เขาอธิบายถึงสภาพการทำงาน
ทีนี้ถามว่า ถ้าเขาห้ามลิง ปีนเก็บมะพร้าวจริงๆจะทำยังไง
คำตอบที่ได้รับจากชาวสวนมะพร้าวก็คือว่า
ยอมรับว่าหากไม่ให้ลิงเก็บมะพร้าวชาวสวนคงลำบาก
เพราะไม่มีอะไรเป็นเป็นตัวแทนลิงได้
หากให้คนเก็บคงไม่ทัน คงปล่อยให้มะพร้าวร่วงตนล่วงตกลงมาจนเน่ามีหนอนก็เสียหายหมด
เดือดร้อนแน่ถ้าไม่ให้ลิงเก็บมะพร้าวเดือดร้อนทั้งชาวสวนทั้งคนแบกทั้งคนสอนเดือดร้อนกันเป็นลูกโซ่
ชาวสวนส่วนใหญ่จะอยู่กับมะพร้าวขายมะพร้าว ใช้ดำรงชีวิตให้ลูกเรียนทุกอย่างอยู่กับมะพร้าว
นี่ไงครับนี่คือความพยายามอธิบายทำความเข้าใจว่า ไม่ได้เอาไปทำทารุณไม่ได้เดือดร้อนไม่เอาเคี่ยนตี
ฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือว่า ต้องเอาเรื่องเหล่านี้ ไปทำความเข้าใจกับองค์กรที่เขารักสัตว์ คือ ไม่ได้ใช้แรงงานลิงอย่างทรมาน
นอกจากมีความพยายามจะอธิบายแล้วเนี่ย เรื่องนี้ถ้าดูในเพจออนไลน์โอ้เขาย้อนกลับประเทศในยุโรปประเทศตะวันตกประเทศอเมริกาหลายเรื่อง
เช่นเขาย้อนถามว่าเออแล้วประเทศที่เอาลิงส่งขึ้นไปบนอวกาศน่ะลิงมันเต็มใจเหรอ ทรมานลิงหรือเปล่าให้มันไปอยู่อย่างนั้นเขาย้อนถามกลับนะ
แล้ว ไอ้ที่ไปจับม้าป่ามามาใช้งาน เอออย่างนั้นไม่ทรมานเหรออันนี้ประเทศในยุโรปเขาทำกันเยอะ แล้วการ เอาหมา เอากวางมาลากเลื่อนท่านเคยเห็นในหนังใช่ไหมฮะเขามาลากเลื่อนในประเทศเมืองหนาว อันนั้นเนี่ย ไม่ทรมานเหรอเพราะต้องใช้แรงงานเหมือนกัน หรือ มีคนยกตัวอย่างเรื่องฟัวกราฟัวกราก็คือตับห่าน
ตับห่านเนี่ยปกติแล้วห่านทั่วๆไปเนี่ยมันตับมันจะเล็กๆแต่เขาต้องการให้ตับห่านมันใหญ่ วิธีการเลี้ยงก็คือจับห่านเนี่ยมาขังไว้ในกรง พอดีตัวห่านเลยครับ ไม่ให้เคลื่อนไหวมาก แล้วเอาอาหารที่บำรุงให้ตับโตเนี่ยยัดเข้าไปยัดเข้าไปฉีดเข้าไปทางปาก ถึงอิ่มแล้วก็หยุดไม่ได้ต้องอัดเข้าไปอย่างนั้นน่ะ เห็นแล้วมันทรมานมาก บางคนเห็นสภาพอย่างนั้นแล้ว
บอกต่อไปนี้ไม่กินแล้วตับห่านที่เรียกว่าฟัวกรา มันแพงด้วย บางคนเลิกไปเลยเหมือนกับต่อต้านเรื่องหูฉลาม เห็นเขาจับหูฉลามได้แล้วก็มาตัดครีบ แล้วก็เลือดยังแดงฉานอยู่อย่างนั้นแล้วก็โยนลงไปในทะเลบางคน ไม่กินหูฉลามนี่คือคือสิ่งที่ย้อนกลับนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยทันทีทันควันเลย
มีเพจมาจากสิงคโปร์เขาต่อต้านยุโรปอเมริกาว่าตอนนี้กำลังแคลงใจกันอยู่ว่า พวกเนื้อสัตว์พวกผลไม้ที่มาจากยุโรปอเมริกาเนี่ย เออมันติดเชื้อไวรัสโคโรนามาหรือเปล่า เอาสิ ฉะนั้นนี่เป็นสงครามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการค้าอีกรูปแบบหนึ่งสรุปก็คือว่า เมื่อได้ฟังคำอธิบายจากชาวสวนมะพร้าวอย่างนี้
ว่าเราควรจะอธิบายกับต่างประเทศให้เข้าใจ คนที่จะต้องทำงานหนักซึ่งเขาทำงานหนักแล้วก็ทำงานจริงจังอยู่แล้วคือกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ซึ่ง เขาจะต้องมีตัวแทนของเขา ของกรมเนี่ยอยู่ในหลายประเทศ ตัวแทนที่อยู่ในต่างประเทศจะต้องไปอธิบายเรื่องเหล่านี้ ให้คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในต่างประเทศฟัง
ทางแก้ปัญหาครับเพราะว่าถ้าไม่แก้ไขเรื่องนี้แล้วลิงเก็บมะพร้าวไม่ได้จริงๆเนี่ยยุ่งกันใหญ่เลยครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ